แต่ก่อนเขามีแต่ผู้ชายเปย์คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ เปย์เอง ไม่มีค่าเทอมมาหาพี่ ไม่มี อะไร

เปมาเปกับไม่โกงแป้งออนจิราคุณผู้ชม

เล่นโตไปด้วยจ่าเปย์คุณสามี
เนื่องในวันเกิดอายุที่ผ่านมาเนี่ยแบบจัดเต็มเลย
จัดงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดให้อย่างนี้

เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันดีกว่าดูจากเค้กที่ให้เป็นยังไงล่ะคะ
โอ้โห อยากขโมยเค้กกลับบ้านเลย
ใช่แต่เขาดึงแบงค์ออกไปแล้วนะคุณพลอยเออนะสามี
ปลื้มสุดไปเลยค่ะเนาะเป็นยังไงบ้างนี่โอ้โห
ที่เราเห็นภาพแรกเรานึกว่าแบบมันอันนี้มาเป็นฟ่อนเลยเธอดูสิ ฉันคิดแค่
ว่าสิบสองใบไม่เกินนี้นี่มาจะร้อยแล้วนะพ่อคุณจ๋า
ออนจีลาไม่ควรมีคนเดียว
เปย์เงินแบบนี้มันถูกอกถูกใจเจ้ง สวยด้วยเปย์ด้วย
แบงค์สีเทาออกมาออกจากเค้กวนไปไม่รู้ยาวกี่เมตรคุณผู้ชม
ปีนี้คุณสามีน่าจะแฮปปี้สุด
ดิฉันทายมันต้องมีสักแสนหนึ่งอะ เนาะเนาะ
ดึงเข้ามาขนาดนี้ดูดีสาวจนสุดมือขนาดนั้นคุณผู้ชม

คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งสาวที่เปย์หนักเปย์เก่งเหลือเกิน
ยกให้กับชีเกรสการกล้าวนี่ค่ะ
มาพร้อมกับฉายาเจ้าแม่รัชดาลัย
เพราะชีเกสเนี่ยเป็นคนที่เล่นใหญ่ตลอด
ล่าสุดวันเกิดหนุ่มนิกหวานใจไฮโซ
ตัวจี๊ดอย่างชีเกรสเหรอคะจะอวยพรแฟนแบบธรรมดา
พร้อมกับข้อความหวานสุขสรรค์วันเกิดนะที่รัก

ก็เลยบอกรักให้รู้กันทั่วเมืองไปเลยจ้า
งานนี้คนที่ทั้งเขินแล้วก็มีความสุขสุด
ก็คือเจ้าของวันเกิดอย่างหนุ่มนิกนี่แหละนี่แหละค่ะ
ปีนี้เล่นใหญ่เบอร์นี้ปีหน้าคาดหวังแล้วนะคุณ
ว่าต้องจอกลางใจเมืองเลยนะ

ปิดท้ายที่อีกหนึ่งสาวสายเปย์คนล่าสุด
ครั้งนี้ขอเปย์คุณสามีบ้าง

พ่อบี้อายุสามสิบสองแล้วนะคะ
ด้วยการพาคุณสามีไปทานอาหารมื้อหรู
ทานแบบสองต่อสองเอาลูกเก็บไว้บ้านก่อน

ด้วยการเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดสุดพิเศษค่ะ
ก็คือพาลูกสาวคนโตน้องเป่า
ไปเข้าห้องอัดร้องเพลงให้คุณพ่อบี้
แล้วก็เขียนอวยพรแบบซึ้งมาก
ขอบคุณที่เติบโตมาเป็นลูกผู้ชายที่มีคุณภาพขนาดนี้
ขอบคุณที่เป็นคุณพ่อที่ดีเป็นสามีที่น่ารักมาก
ขอบคุณที่เกิดมาเพื่อมาเจอกัน
แล้วได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ